ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วนะฮะ

ไปตบตีกันกลางถนนที่เกาหลีใต้

เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าในคลิปเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
한국 사람이랑 태국 사람.
ท่านไม่ต้องมีชนออกมาดอ้าง

จ้างคมครับ
ให้มอยพูดได้จ้างก็ไงฮะ
한국 남자고.
ไอ้๋ไอ้๋
เนี่ยฮะก็เสียงกับภาพก็เป็นเหมือนที่ท่านได้ยินได้เห็นนั่นแหละ
นะก็ตะโกนตอบโต้กันไปมานะครับ
ก็ผู้ที่โพสต์เนี่ยใช้ข้อความระบุบอกว่าคนเกาหลีมองกันเต็ม
ไม่น่าเลยคนไทยนะก็เป็นหญิงสาวชาวไทย
กำลังทะเลาะตบตีกันกลางถนนตะโกนกันรั่นเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายนะฮะ
ก็ใช้ภาษาไทยด่าทอกันนะครับแล้วก็มีผู้ชายที่เป็นคน
เกาหลีก็มาห้ามปรามก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะครับ
คนก็ไปแชร์กันแบบทั่วเลยนะครับ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะ

หรืออะไรยังไงหรือบังเอิญไปเจอกันยังไงก็ไม่รู้
แต่มันก็เสียชื่ออะเนาะ
นี่แหละฮะก็เอามาให้ดูกันว่าเขาแชร์กันอยู่นะครับ